เป็นเพื่อนร่วมวงเล่ากันค่ะก็ทีแรกก็นั่งกินกันอยู่ดี
แต่อีท่าไหนคุณผู้ชมทำไมมาแทงกัน
ฟันขาแล้วแบบเลือดอาบเลยนะ
คนเจ็บกระเสือกกระสนมาขอความช่วยเหลือแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชมคือตอนที่มาขอความช่วยเหลือในเหตุการณ์นี้เห็นไหม
เลือดเนี่ยหยดเป็นตามทางมาเป็นตามทางรอยเท้าย่ำๆเลยนะและที่ ต้องเบลอสีอันนั้นให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ อืม
โอ้โหนั่นเลือดมาเลยเหรอ ใช่ใช่ไม่ใช่น้ำนะดอมสีมันอาจจะแบบเออดูแบบดำๆไม่เห็นเหมือนสีเลือดเลย
อันนี้ย้อมสีแล้วนะคะแต่ดูสิ โอ้โหเต็มเลยว่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยค่ะคนเจ็บเนี่ยคือนายสักกรินการจะแสนอายุยี่สิบห้าปี
เขากระเสือกกระสนมาขอความช่วยเหลือค่ะเพราะว่าโดนเพื่อนคือวรวัฒน์ เพื่อนร่วมวงเล่าเนี่ยแหละฟันขา
จนโอ้ยเลือดอาบกางเกงนี่ชุ่มเลยดูสิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ตรงหน้าห้องน้ำศูนย์อาหารในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านทีนี้ก็เลยอยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวงเล่านั้นน่ะ
อยู่กันสามคนนะมีสักกรินคนเจ็บมีวรวัตรคนฟันแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเราก็ต้องไปสอบถามเพื่อนอีกคนนึงนี่แหละ
เขาบอกว่าอ๋อพวกผมสามคนน่ะนั่งกินกันอยู่หลังร้านค้าในศูนย์อาหารก็แม่ของฝั่งวรวัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
สักกรินคนเจ็บเขาบอกเอ้ยลืมลืมแก้ว

ไว้บ้านพ่อของวรวัตรอ้าวงั้นไปเอากันไหมล่ะ
ไปไปก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ซ้อนสาม
ขี่ซ้อนสามกันออกไปแต่ทีนี้ตอนจะกลับเนี่ย
กลับออกจากบ้านวรวัฒน์มาเนี่ยปรากฏว่าฝั่งสักกรินอะมัน นั่นนั่นนั่นนั่น
ทำไมเบิ้ลใส่เหรอ อ๋อ เบิ้ลท่อเสียงดัง แล้ววรวัตรไม่พอใจ
ก็เถียงกันมาตลอดทางจะเบิ้ลทำไมวะแบบอย่างนู้นอย่างนี้
มามานั่งตั้งวงกงเล่ากันต่อเมาได้ที่แล้วก็ไปเคลียร์กัน
เคลียร์กันเรื่องไอ้เบิ้ลท่อเสียงดังนี่แหละ

นี่ถ้าเกิดว่าย้อนไปนะไม่ได้ไปเอาแก้วเก็บความเย็น

แล้วดูมีดที่ตกอยู่ตรงที่พื้นแบบนั้นนะคะ
เรื่องของคดีเนี่ยตำรวจก็อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะ
เดี๋ยวจะต้องตามตัวคนก่อเหตุ
คือนายวรวัตรเนี่ยมาดำเนินคดีคนนี้คนนี้เนี่ย

กลับไปเอาแก้วเยติที่บ้านใบเดียว
กลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าเบิ้ลเครื่องใส่กันนะคะ

แก้วเก็บความเย็นที่ชอบสะสม